เขามีการประกาศปิดห้องคลอดชั่วคราวนะคะ

พบว่าบุคลากรด่านหน้าเนี่ย
ติดโควิดรวดทีเดียวห้าคนเห็นไหมคะ

ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด กรกฎาคม

แต่ว่าใครที่ไปฝากคันไว้ที่นี่
แล้วท่านมีกำหนดคลอดระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม
ท่านต้องลองหาที่อื่นนะคะ
หรือให้ทางโรงพยาบาลประสานหาที่อื่นให้นะคะ
คือย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมมีแพทย์ใช้ทุนหนึ่งคนเนี่ย
ปฏิบัติงานในห้องคลอดแล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ต่อมาวันที่เก้ากรกฎาคมไปพบว่า
พนักงานช่วยเหลือคนไข้ติดเชื้ออีกหนึ่งคน
คราวนี้พอติดสองคนแบบนี้ก็ต้องตรวจเชิงลุกถูกไหมคะ

ทำให้กระทบต่อการดูแลรักษาผู้คลอดนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด
คนที่มาใช้บริการแม่และเด็ก
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการปิดห้องคลอด
ดังกล่าวชั่วคราว สิบเอ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ยังขอปิดห้องตรวจนอกเวลาก็คือสองทุ่มถึงเที่ยงคืน
ตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไป
เพื่อลดโอกาสติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากความแออัด
หากไม่มีความจำเป็นให้ลดการเข้ารับบริการ
ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการทุกกรณีค่ะ
สมุทรประการนี่ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม นะคะ ใช่ครับ